ที่ผมจะพาไปทานหลายคนก็ถามผมมาว่าเออคุณชนะแนะนำเมนูที่มันทานง่ายหน่อยได้ไหม
ราคาไม่แพงเท่าไหร่อะไรที่มันง่ายแบบนี้ผมมีแนะนำเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปทานนะครับ
เริ่มที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนเลยเขาบอกว่าร้านนี้สุดคุ้มเพราะไปกันสามคนจ่ายแค่สองคนเท่านั้น
โอ้โห ใช่ เหมาะกับเราเลย ไป
ต้องดูกันว่าใครจะเป็นคนจ่ายแล้วก็ใครจะเป็นคนกินฟรี
ไม่ทันอีกแล้ว เอ้าร้านนี้ สาม คนไปกันเลยนะครับ มา สาม จ่าย สอง ครับ ที่ร้านอาหารตามสั่ง ครัวท่านรองนะครับ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านแควใหญ่ริมถนนสายนครสวรรค์ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ ที่นั่นเขาขายอาหารตามสั่ง
อย่างในราคาจานละสามสิบบาทอย่างที่เห็นในป้ายที่ผ่านมา

คนจ่ายแค่สองคนครับโดยเฉพาะถ้าเขาบอกว่าถ้ามากับคนที่เขาขับรถมาด้วย
คนขับรถกินฟรีไปเลยนี่คิดดูแล้วกัน
หรือว่าถ้ารวมแล้วสามคนเนี่ยนะครับคิดราคารวมกันมาเนี่ย
เก้าสิบ บาทใช่ไหมก็คิดราคาเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นถ้ามากันสามคน
งั้นคุณชนะก็จ่ายคนเดียวได้เลยสิ คุณนี่ก็โยนให้ผมจ่ายอย่างเดียวเลยนะ
ยิ่งช่วงใกล้สิ้นเดือนเนี่ยนะน้องใบตองนะเออร้านนี้นะครับ
เขาไม่ได้เด็ดแค่โปรโมชั่นนะน้องใบตองคุณนิวนาวครับ เด็ดอะไรอีก
รสชาติก็เด็ดสุดไม่แพ้กันโดยเฉพาะเมนูผัดเป็ดหมูป่า
ผัดเป็ดหมูป่า ผัดเป็ดหมูป่า ผัดเผ็ด ใส่ทั้งเป็ดใส่ทั้งหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่าครับและผัดเผ็ดหนูนาโอ้โหเขาคัดเลือกคุณภาพเนื้อมาเป็นอย่างดี
พร้อมกับปรุงรสแบบสไตล์ผัดแบบป่า ก็ คือใส่ต้นไม้ใบหญ้าหรือยังไง อืมไม่ใช่ คุณจะใส่อะไรล่ะ คือปัดผัดผัดแบบหอมๆอะใส่
เครื่องเทศให้มันแซ่บเนื้อ ลักษณะแบบนั้นแหละครับโอ้โหเห็นแล้วเป็น เยอะอะไรอย่างเงี้ย
และอาหารป่าที่สั่งมาแบบเป็นสามารถสั่งเป็นอาหารตามสั่งได้
ไข่ดาวก็ได้ไข่เจียวก็ได้สุดยอดเลยนะครับ